คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เซลปตัวน้อยน้องมะลิพาขวัญสหวงกันบ้าง

เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเหมือนคุณพ่อปอทฤษฎีเปี๊ยบเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าน้องเนี่ยทำได้หลากหลายความสามารถมาก
นี่เห็นลีลาการเต้นแบบนี้นี่ก็คือความสามารถอย่างหนึ่งของชีนะจ๊ะ

ฉายแววแต่แรกพบเลยนะคะก็เห็นจะเป็นอาชีพแดนเซอร์นี่แหละ
เรียกได้ว่าไปออกอีเวนท์ที่ไหนแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่
น้องมะลิเป็นต้องยกย้ายใส่สะโพกตลอดเวลานะคะ
ตั้งแต่สเต็ปน่ารักไปจนถึงสลัดสะบัด
เทียบชั้นลูกทุ่งขาแดนซ์อย่างกระแตอาสยามได้แบบว่า

เทียบได้เลยฉันให้เทียบได้เลยเอวอ่อนมาก
เป็นธรรมดานะคะเมื่อรักในจังหวัดดนตรี
งานโชว์สกิลลูกคอร้องเพลงก็ต้องตามมาเป็นลำดับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากล
ลูกพี่มะลิในวัยสามขวบก็ร้องได้หมดนะคะ อาชีพนักร้องนอนมาเห็นเห็นนะคะว่า แต่ขอซับไตเติลตอนนี้หน่อยได้ไหมคือฟังไม่ออก ลม เล่นจะสั่งสิฟ้า คนใจใจทุกคน
สอง เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนนี่ไง
หรือจะเป็นอาชีพการทำอาหารก็น่าจะเอาดีได้ไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่าน้องมะลิเนี่ยเขาสวมบทผู้ช่วยเชฟตัวน้อย
ทำมาแล้วทั้งของขาวของหวานแต่ที่ถนัดที่สุด
เห็นจะเป็นสายชิมซะมากกว่านะคะคุณผู้ชมไม่เชื่อดู
อันนี้ช่วยแล้วใช่ไหมไม่นะ ดูสิ เข้าปาก หน่อยชีก็ ช่วย
น่ารักเห็นกี่ทีก็มีความสุข กิจกรรมน้องๆมาทำอย่างนี้ก็เป็นอีแรงบันดาลใจนะคะ
ต้องบอกว่าน้องมะลิเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถตั้งแต่อย่างน้อย
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็เตรียมจะส่งไปเพิ่มทักษะในเรื่องของรำไทย

ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อปออยากจะให้น้องมะลิเรียนด้วย

คุณแม่เขาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะให้เรียบร้อยนะคะ

ลูกสาวแม่กบนั่นเอง ก็อาจจะแบบนะ ยากนิดนึง
เหมือนลิงไปหน่อยนึงน้องมะลิแต่น่ารักมาก